ขายได้มากที่สุดเนี่ยใช้ลูกชิ้นไปกี่ลูก ก็ประมาณสองพันลูก

น้ำเย็นตะโฟที่ว่าเด็ดของเราเนี่ยใช้ไปเยอะไหม
ก็ประมาณสิบโลสิบห้าโล สิบโลถึงสิบห้าโล

ที่นี่จริงแล้วที่ดังที่สุดก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ

คอนเซ็ปต์ของเราที่เราตั้งไว้ก็คืออาหารเนี่ยจะต้องสดสะอาดใหม่ทุกวัน
เพราะต้องการที่จะสื่อว่าอาหารของเราเนี่ยสดใหม่ทุกอย่างเลย
สาขาประเทศไทยเนี่ยมีการต่อคิวนานที่สุดเนี่ยเท่าไหร่
ช่วงที่พีคๆเลยก็จะประมาณชั่วโมงนิดๆ
โอ้โหนี่ก็เยอะนะสำหรับคนไทยถ้ายอมต่อคิวนี่ถือว่า
ถือว่า อยู่ระดับ ถือว่าร้านเทพอะต้องต้องรออะ
ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงตรงมาเปลี่ยนเมนูข้าวเป็นเมนูเส้นไปกับเรา
ย่านที่คลาคร่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
แน่นอนค่ะว่ามาถึงใจกลางเมืองหลวงขนาดนี้
จะมาเสิร์ฟเมนูเส้นแค่ชามสองชามเห็นทีจะไม่งามนะเจ้าค่ะ
เราเลยรวบรวมหลากหลายเมนูเส้นหลากหลายสไตล์
เริ่มต้นเมนูแรกกับก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟ
และก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำสูตรมะนาว
แล้วไปต่อกันด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อริปอาย
พรีเมียมของเนื้อคุณภาพดี
ปิดท้ายกับกองทัพเมนูราเมนเจ้าดังแห่งเมืองโตเกียว
ที่มีสาขาเพียงแค่สี่ประเทศทั่วโลก
กับเมนยะอิโตะประเทศไทย
สุดยอดราเมนที่ควรคู่ต่อการไปซูเส้นที่สุดในเวลานี้

เราเริ่มรายการด้วยการสักการะท่านท้าวมหาพรหมนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีคนนับถือเนี่ยทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียวนะครับผมแน่นอนครับสถานที่ที่มีคนคึกคักแบบนี้นะครับผมต้องมีร้านเมนูเส้นเด็ด ๆ ให้เราได้ลิ้มลองแน่นอน เอางี้วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไป สาม ร้านด้วยกันครับ สาม ร้าน สาม สไตล์ แต่ละแบบจะเป็น

ตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับของร้านเจ๊สุนีเจ้าเก่า
การเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวของเราเริ่มต้นได้ยังไงครับ
พอดีช่วงก่อนก็ขายขนมไข่อยู่

ใช้เวลาพัฒนานานไหมครับกว่าจะได้สูตรก๋วยเตี๋ยวของเรา
ก็ หกเจ็ดปี

ก็เปิดมาตลอดอะแต่ว่าพัฒนาไปเรื่อยๆจนจะได้เข้าที่อะ
อืมสมัยยี่สิบสามสิบปีที่แล้วเนี่ยแถวราชประสงค์แถวนี้มันเป็นยังไงบ้างอะ

การค้าคนเยอะแยะมากมายเลย ค่ะ

คนไทยสมัยก่อนคนไทยนะแต่มายุคนี้ก็จะเป็นต่างชาติ

เลย อ่าก็ยังไงก็ได้ถ้าลูกค้าก็จะ
บอกว่าขายดีมากมากขายดีเนี่ยขายดีขนาดไหน
เคยขายได้มากที่สุดเนี่ยใช้ลูกชิ้นไปกี่ลูก

จานหนึ่งก็ใช้แค่สองลูกเอง ก็

แล้วน้ำเย็นตะโฟที่ว่าเด็ดของเราเนี่ยใช้ไปเยอะไหม
ประมาณสิบโลสิบห้าโล สิบโลสิบห้าโลก็เยอะเหมือนกันนะอะอยากรู้แล้วว่าเด็ดขนาดนี้เนี่ยจะมีสูตรเด็ดเป็นยังไงขอบุกเข้าไปดูในครัวเลยได้ไหม ไปเลยจ้ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ฮะอะไรนะใช้น้ำซอสเย็นตาโฟวันละเกือบสิบ
๑๐โล๑๕โลก็เยอะเหมือนกันนะ
การเลยค่ะว่าวันวันหนึ่งร้านของคุณพี่เนี่ยจะขายได้วันละกี่ชาม เอาเป็นว่าบุกค่ะ
ก บุกไปล้วงความลับของซอสเย็นตะโฟสูตรเด็ดของร้านเจ๊สุนีเจ้า

ค่ะ เอาละครับบุกมาถึงหน้าเตานะครับผมไอ
ที่มันเป็นสูตรเด็ดของเราเนี่ย

พริกขี้หนูแดง ตัวนี้แหละที่เราใช้เวลาคิดค้นเนี่ย
อะน้ำซุปล่ะเราใส่อะไรบ้างน้ำซุปก็จะมี
กระดูกเล้ง จ้ะ กระดูกเล้งใช้เยอะไหม
สิบโลแล้วใส่อะไรอีก น้ำตาลก้อนน้ำตาลก้อน แล้วมีน้ำตาลก้อน
มันก็ใหญ่ใหญ่ใช่ไหม ใส่เกลือแค่นี้ใส่เข้าไปต้มนานไหมครับ ค่ะเกลือ
ค่ะเช้าเช้าประมาณ สามสี่ ชั่วโมงไปก่อนแล้วก็ทั้งวันเลย
สามสี่ชั่วโมงแล้วก็ต้มทั้งวันอย่างเงี้ต้มเดือดอย่างเงี้ทั้งวันเลย
ใช่ไหม พวกลูกทรงลูกชิ้นเราก็ใส่ไปด้วย ค่ะ จ้ะใส่ไปด้วย
ความหวานของลูกชิ้นมันลงไปอยู่ในน้ำซุปด้วยอันนี้ก็ต้มไว้ตลอดเหมือนกัน
ลูกชิ้นมีลูกชิ้นอะไรบ้างครับ ก็มีปลา แล้วก็ลูกชิ้นปลากล้วย แล้วก็หือกล้วย
แล้วลูกชิ้นกุ้งไปเอามาจากไหนพวกนี้ เจ้าประจำของเรา ค่ะพวกนี้ก็รับมา ค่ะ
ขายมายี่สิบสิบปีก็เจ้านี้แหละดีที่สุดมันใหญ่มันแบบว่าแน่นแน่นดีเนอะ ค่ะ
เส้นเรามีเส้นอะไรบ้าง ก็มีเส้นเล็กเส้นใหญ่โดยมากก็จะเป็นเส้นใหญ่ที่ขายดี
เส้นใหญ่เย็นตะโฟขายดีสุดใช่ไหมเอาละฮะรู้แล้วนะครับว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวไปชิมกันดีกว่าเย็นตะโฟพลาดไม่ได้เดี๋ยวไปนั่งรอที่โต๊ะนะครับผม ครับ ค่ะ
คุณผู้ชมคะขณะที่พี่สุนีกำลังโชว์ฝีไม้ลายมือในการควงตระก้อลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่นั้น
ก็ดูเหมือนว่าลูกค้าจะทยอยเข้ามากันอย่างต่อเนื่องแบบไม่ขาดสายค่ะ ซึ่งจากการแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแล้ว
เห็นว่าทุกโต๊ะเนี่ยสั่งก๋วยเตี๋ยวโดยเฉพาะเย็นตะโฟกันแทบทุกคน เชื่อแล้วค่ะว่าของเขาเด็ดจริง แต่จะเด็ดจะซีดถูกใจเฮียน็อตของเราหรือเปล่า
ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ